ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวาย
แทบหมดความหมายของชายชาตรี ผ่านไปแล้ว ค่ะ เอากลับมา ครับ

ประมาแล้วก็ตื่นเต้นเยอะทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับข่าวที่แล้ว
ไงอะ มันพักผ่อนไม่เต็มที่ครับ หนูเห็นตอน
ตะเบงเสียงร้องเพลงอะมือนู้นนะมือข้าง
ที่เป็นอำมพลึกนะดันไปเต็มที่เลย

มาจากใจครับลองมาจากใจ
รู้สึกวันนี้เสียงขึ้นจมูกหน่อย
รู้สึกเลยว่าพลังแกลงใจถดถอย
เนื่องด้วยโดนความกดดันกัดกินนะ

ถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้เป๊กว่าคงจะมีกำลังใจ

ต่อทั้งสองคนทั้งคุณวิริยะแล้วก็คุณประยูนภรรยานะครับ
ตอนนี้พร้อมหรือยังสำหรับการประกาศ

นะครับขอให้โชคดีนะครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณวิริยะ ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

และเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท
คุณวิริยะ ร้อง
ครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต
มาไป

ความกดดันปลดล็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ขามาแล้วรับแล้ว
สี่หมื่น ทำสำเร็จนะครับ
ร้องไม่ผิดเลยจากเพลงเรียกพี่ได้ไหม
นะครับก็เป็นเพลงที่มีคนเอาไปร้องเยอะ
แล้วก็มีการเอามาร้องในรายการเราบ่อยครั้งทีเดียว
เพิ่งเห็นรอยยิ้มตั้งแต่ขึ้นเวทีมานะ

จากกันไปครั้งที่แล้วเนี่ยยังมีรอยยิ้มอยู่บ้าง
แต่ตั้งแต่ต้นรายการมาจนถึงวินาทีตะเกีย

ดีใจ ดีใจมากครับ ดีใจได้หรือยัง
ประยูน ได้ขาแล้ว
จ้ะป้า ไม่ต้องทนเจ็บ รอยต่อ แล้ว จ้าดีใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ ค่ะจ้า ขอบคุณคนนี้นี่คนนี้

ค่ะ
เราจะต้องพลีแก้มให้เขาทุกคืน

เป็นปีที่เท่าไหร่ล่ะฮะ

ถือว่าเป็นคู่ที่คลองรักกันยาวนานนะ
ถือว่าโอเคไหม

ค่อยแก้ไขกันไปทีละหน่อยทีละหน่อยครับ
ไม่ใช่เอามาแต่ทะเลาะกันทะเลาะกันอย่างเงี้ยเคยทะเลาะกันเหมือนกันแต่ก็ดีกันก็ ต้องมีต้องมี ก็ต้องมี ต้องมีกันบ้างแต่ว่าอยู่กัน
แบบเรียกว่าเป็นอยู่กันแบบผู้ใหญ่ มีอะไรคุยกัน
เพราะว่าคนที่อยู่ด้วยกัน แบบที่ไม่มีเขาเรียกไม่มีโซ่คล้อง

ที่วันหนึ่งคนหนึ่งอาจจะเดินจากไปเลยก็ได้

ไม่เคย แยกกันเลย

อันนี้เขาเรียกว่ารักแท้จริง

ทีนี้ถ้าเกิดแหมได้เงินไปเนี่ย

ทำได้แต่ทำด้วยเด็กร้านเล็ก ร้านเล็ก
เพราะป้าแกมีฝีมือนี่นะ

มีขาให้ป้าแล้วตอนนี้มีสี่หมื่นเพลงหน้าหกหมื่น
อีกเพลงหนึ่งแปดหมื่น
ตอนนี้ตัวช่วยยังอยู่สองตัวช่วยที่ยังไม่ได้ใช้
ใช่นะครับข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับก็ยังอยู่

ตอนนี้มาถึงเพลง ที่สี่ครับเพลงนี้มีมูลค่า หกหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ

ก็อย่างที่บอกทุกอย่างมีทั้งยากและง่ายนะฮะ

รู้สึกจะเป็นเหตุผลน้ำเน่าครับ คือเป็น ของใครคะ แมนมณีวัน แมนมณีวัน
เป็นปัญหาหรือเปล่าเพลงนี้

ก็หมายความว่าก็ไม่ค่อยได้ร้อง

ยังมีข้ามเพลงนี้ไปเลยยังอยู่

ลุงยะแต่ถ้าร้องได้นะ

ไม่ต้องใช้ร้องไปเลย

แต่ต้องร้องได้นะถ้าผิด

ความกดดันกลับมาอีกหนึ่งรอบ
ถ้าหยุดก็รับสี่หมื่นบาท
กลับบ้านได้ขาเมีย

ตึกตรองดูให้ดีนะคะค่อยคิด

สำหรับเพลงที่สี่นะครับ

คุณวิริยะจะสู้
หรือจะหยุดครับ

สู้สู้สู้สู้สู้สู้

ตัวช่วยยังมีอีกห้าแผ่นป้าย

คุณวิริยะมีสิทธิ์เลือกเปิดได้ถึงสองแผ่น

ให้ฟังก่อนถ้าเกิดมันโอ้โห
ที่เปลี่ยนแล้วก็ร้องเลยก็ได้หรือจะเปิดตัวช่วยอีกแผ่นหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าเปิดมาแล้วโอ้โหหนักกว่าเดิม ยากกว่าเดิมอีกก็ไม่เอาก็ได้แล้วก็เปิดอีกแผ่นหนึ่ง ฟังก่อนเลยไหมครับ อยากฟัง ก่อนไหมฮะเอาละครับอินโทรเพลงที่จะเปลี่ยน มาได้เลยครับ จ้ะ ฟังก่อนครับอยากฟังก่อนครับ
จะเปิดตัวช่วยหรือว่าเพลงนี้อันไหนเราร้องได้มากกว่ากัน เพลงแรกครับ ง่ายกว่า เพลงแรกยังง่ายกว่าเพลงเมื่อกี้นะ
แต่ว่าคุณวิริยะยังเหลืออีกหนึ่งแผ่น
ถ้าคุณวิริยะคิดว่าไม่ใช้ร้องเลยก็เท่ากับว่าคุณวิริยะไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยนะ
อันนี้แล้วแต่อาจจะเก็บไว้ใช้เพลงหน้าก็ได้
แต่ถ้าไม่ผ่านเพลงนี้เหลือสองหมื่น

การจะทำให้ผ่านไปได้ให้มั่นใจที่สุดก็คือน่าจะเปิดอีกแผ่นหนึ่ง
เหลืออยู่อีกหนึ่งแผ่นนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ ทำไมอะ ลุงยะทำไม เสียงครับ

เหนื่อยก็ต้องสู้ครับ
ต้องสู้ ตอนนี้ลุงตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ใช้ตัวช่วย
ถามว่าจะร้องเพลง
แรกหรือว่าจะร้องเพลงตัวช่วย

เพลงที่ตัดสินใจว่าจะไม่ใช้ตัวช่วยเพิ่มแล้วเนี่ยนะ

อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับ

มา สู้ครับ

สมาธิ พร้อมเพลง พร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่ เพลง มาครับ
สู้ค่ะ ไม่ยอมแพ้สู้เต็มที่
เมาจนฟิวขาด วันที่เธอตัดขาดหักเขา
สำลักเหตุผลเนาเนา
คำว่าเราเข้า

หมื่นพันเหตุผล ที่คนจะหาทางไป
สามคำที่เธอฝากไว้
ก็คือเจ็บเจียนตายเจ็บเจียนตาย
เมา จนห้องไห้
หยดน้ำตาปนในน้ำเหล้า
เมื่อมองดูรูปสองเรา
ก่อนความเหงาเข้าตำหัวใจ
วันที่คืนคม พัดลมยังไว้อาลัย
ก้มหน้าและไม่ยอมสาย
คงเสียใจที่ฉันเจ็บอย่างนี้
ขอให้ไปดีสดเหล้าแก้วนี้แด่เธอกับเขา
เหตุผลน้ำเน่าเข้ากันไม่ได้
เลิกใช้เสียที
บนเหมือนคนบ้ากับขวดสุราคือเพื่อนยามนี้
ยกเหล้าขึ้นสดอีกที
ฝังเจ็บครั้งนี้ไว้กับแก้วสุดท้าย
เมาจนฟิวขาด
วันที่เธอตัดขาดฮักเฮา
แสงดวงอาทิตย์ยามเช้า
ปลุกขี้เมาตื่นจากฝันร้าย
เก็บกวาดเหตุผล
ที่หล่นเต็มห้องหัวใจ
นับจากนาทีนี้ไป
จะดูแลหัวใจ ตัวเอง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต